ในไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมทัศนัยโค้ทองและทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บุรีนะครับมีกล้องหน้ารถคันหนึ่งเขาสามารถจับภาพเอาไว้ได้
ก็บาดเจ็บด้วยติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะรถเก๋งสีดำขับอยู่เลนขวาสุดพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจังขณะจอดรอกลับรถบนถนนสุขประยูรในพื้นที่หมู่ห้าตำบลหนองกะขะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี แรงกระแทกทำให้ท้ายรถกระบะถึงกับยกขึ้นก่อนที่จะถลายไปชนกับรถที่จอดอยู่ได้รับความเสีย
รวมสี่คัน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ด้านหน้ารถเก๋งสีดำพังยับเยิน
ส่วนรถกระบะสี่คันที่ถูกชนท้ายได้รับความเสียหาย

เห็นรถเก๋งสีดำขับอยู่ด้านหน้าด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุไม่มีท่าทีว่าจะชะลอ
ก่อนจะพุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจัง
ขับเร็วมากเลยเพราะว่ามันมีช่วง รถจอดรอยูเทิร์นอยู่อะค่ะแต่ว่าพอเห็นเขาตามตูดเขามาอยู่ก็เลยเปลี่ยนเลนค่ะเห็นว่าท่าไม่ดีแล้วแฟนก็เลยเปลี่ยนเลนมาขับไปเลนกลางค่ะก็เห็นว่าเขาก็เลยชนเข้าไปอย่างเต็มแรงไม่ได้มีไม่ได้มีการเบรกอะไรเลยค่ะ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับคนขับรถเก๋ง

เมื่ออาการดีขึ้นจะเรียกมาสอบปากคำ

อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนชลประทาน

อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทำให้นายสุพีทิพย์พรมอายุ สามสิบสาม ปีหนุ่มชุมพร
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถเก๋งคู่กรณีตัวถังถูกชนพังเสียหาย
เจ้าหน้าที่นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเกิดอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกข้าวสารมาเต็มคัน
เสียหลักพลิกคว่ำบนถนนสายเอเชียช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบสี่
ในพื้นที่ตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอิน
ทำให้ถุงข้าวสารที่มีประมาณหนึ่งตันตกแตกเต็มพื้นถนน
การจราจรติดขัดเป็นทางยาว
ก่อนเกิดเหตุหญิงวัย สี่สิบสาม ปีกำลังขับรถกระบะขนข้าวสารไปขาย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเบียดเข้ามาด้านซ้าย
ด้วยความตกใจจึงเบรกกระทันหันทำให้รถสายไปมาแล้วเสียหลักพลิกคว่ำ
ที่จังหวัดขอนแก่นกระดูกปฏิเหตุรถบรรทุกเสียหลักลงข้างทาง
ที่จังหวัดขอนแก่นเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกเสียหลักลงข้างทางถนนเลี่ยงเมือง
ลังสินค้าที่บรรทุกมาตกกระจัดกระจาย ภายในรถพบนายรังสรรค์สุดมูลอายุ สี่สิบสาม ปี

กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางนำศพออกมาด้านนอก
ตรวจสอบบนถนนมีรอยเบรกเป็นทางยาวเกือบสิบเมตร
ก่อนจะชนกับราวเหล็กแล้วชนต้นไม้ตกข้างทาง
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนเสาไฟส่องสว่าง
บนถนนในพื้นที่บ้านกลางดงตำบลห้วยโพอำเภอเมืองกาฬสินธุ์

ทำให้คนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสามคน
ก่อนเกิดเหตุรถเก๋งคันนี้ขับออกมาจากตัวเมืองกาฬสินธุ์

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเสียหลักพุ่งชนเสาไฟส่องสว่าง
แล้วพลิกตะแคงตกลงไปในพงหญ้าข้างทาง
เพราะดีที่มีพลเมืองดีผ่านมาเข้าช่วยเหลือได้ทัน
ไปต่อกันที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะ
มีชายชะลาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วครับ
เขาติดสุราอย่างหนักนะครับอยากจะดื่มมาก
ทั้งที่ช่วงนี้เขาห้ามจำหน่ายครับ

สุดท้ายผูกคอตายใต้ต้นมะขามนะครับ
ตำรวจสพเมืองหนองบัวลำพูรับแจ้งเหตุ
มีคนผูกคอตายที่สวนมะขามข้างบ้านของชาวบ้านครับ
อยู่ที่บ้านภูพานทองตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ที่เกิดเหตุก็ไปพบศพของผู้เสียชีวิตคือ
นายทวินวิรุณกิจอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ
เป็นชาวตำบลหนองบัวล่ะครับแพทย์เวรก็ไปตรวจชนะสูตรพลิกศพสาเหตุการตายเบื้องต้น
ไม่มีร่องรอยบาดแผลจากการถูกทำร้าย
เพราะว่าเป็นการฆ่าตัวตายเองครับ
จากนั้นกู้ภัยนำศพไปไว้ที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู
แล้วก็รอให้ญาติมารับกลับไปครับ
แต่ว่าก็มีพี่สาวคนเดียวตอนนี้บวชเป็นชีอยู่นะฮะ
แล้วก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายของน้องชายนะครับ
จากการสอบสวนพบว่าผู้ตายนั้นมีโรคประจำตัว
แล้วก็เป็นความดันด้วยเป็นเบาหวาน
แต่ว่าเขาติดสุราชอบดื่มแล้วต้องดื่มเป็นประจำ

มีการเดินไปหาชาวบ้านบอกไม่มีเงิน
แล้วเอาบัตรผู้สูงอายุขอจำนำหน่อย
จะเอาเงินมาใช้ไปซื้อเหล้ากินนะฮะแล้วก็มีสมาชิกอบตหนองบัวบอกว่า
เรื่องเงินผู้สูงอายุของผู้ตายเนี่ยที่เอาบัตรไปกดเงินมาเนี่ย
ปกติแล้วนะฮะเงินผู้สูงอายุจะเข้าบัญชีทุกวันที่สิบของทุกเดือน
จากนี้ชาวบ้านยังบอกด้วยว่าผู้ตายอยู่คนเดียว
น่าจะขาดเหล้าแล้วก็ไม่มีเงินด้วยพอไม่มีทางออกก็เลยไปผูกคอตายในสวนมะขามของชาวบ้านครับ
จังหวะพอดีมีช่างไฟครับที่เขาไปทำงานในสวนนะแล้วก็ไปซ่อมสายไฟแล้วก็ไปเจอ
ศพของของผู้เสียชีวิตนะฮะแต่ว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย
ต่างก็ยังอยู่ในกระเป๋าของผู้ตายครบทุกอย่างไม่มีการขโมยไปนะครับ